เราจบเรื่องนี้แล้วนะครูตีเด็กแต่ทีนี้ถ้าเด็กนักเรียนในโรงเรียน เขามั่นกัน ค่ะ อายุเท่าไหร่ มัธยม เนี่ยยังเรียนม มปลายเนี่ยมัธยมเนี่ยเนี่ยมั่นกันอย่างเงี้ย
มีพิธีเรียบร้อยเป็นเป็นเรื่องเป็นราวพ่อแม่รับรู้ไหมคะ เขาพ่อแม่รับรู้หมดพ่อแม่ยอมทั้งสองฝ่าย
เขายังสามารถเรียนในโรงเรียนแบบมัธยมแบบนี้

อันนี้ในมุมมองนะเดี๋ยวในตัวบทกฎหมายในระเบียบเนี่ย
เราว่าให้อีกทีหนึ่งแต่ในมุมมองของท่าน
เพราะว่ามันเกิดเหตุกับน้องสองคนนี้
พอทางโรงเรียนเขาเห็นภาพเข้าพิธีมั่นกัน
ผู้ปกครองกับเด็กเขายืนยันว่าทางโรงเรียน
เรียกไปเพื่อบีบบังคับให้ลาออก
บอกว่าไปเรียนกศนเถอะ
ไปเรียนโรงเรียนทางเลือกการศึกษานอกโรงเรียนเถอะ

คือจะไปเรียนที่ไหนก็ไปแต่อย่าอยู่เรียนที่นี่
แต่ว่าทางโรงเรียนทางผอเขาชี้แจงแล้วนะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอาเป็นขั้นเป็นตอนไปก็แล้วกันนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็เริ่มมาจากโลกออนไลน์ได้แชร์ภาพพิธีมั่น
ของเด็กนักเรียนผู้หญิงกับผู้ชาย
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

เพราะว่าพอก็ออกมาชี้แจงวันนี้ถึงขั้นไปแจ้งความแล้ว
โรงเรียนธัญรัฐโดยผู้ปกครองกับเด็กบอกว่า
หลังจากภาพพิธีมั่นได้เผยแพร่ออกไป
เพราะว่ามีผู้ที่ไปร่วมงานแล้วก็เผยแพร่ภาพกันเนี่ย
แล้วทางโรงเรียนรู้ทางโรงเรียนก็เรียกไปคุย
แล้วบีบบังคับให้ลาออกเพื่อไปเรียนกศนการศึกษานอกโรงเรียน
คือแม่ของฝั่งของน้องผู้ชายเนี่ยนะครับ
บอกว่าน้องเนี่ยกับน้องเด็กผู้หญิงเนี่ยรักกัน
ก็เลยอยากทำพิธีให้ถูกต้อง
ไม่อยากจับเด็กสองคนแยกกัน
กลัวว่าจะมีปัญหาตามมาในอนาคต
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุยกันสองฝ่ายแล้ว
จับมั่นกันเด็กเขาจะได้สบายใจ
คือด้วยความที่เป็นช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
กลัวว่าถ้าเกิดแยกกันเดี๋ยวจะกลายเป็นการต่อต้านการรุนแรง

ก็เลยอะงั้นก็มั่นกันเลยละกันถ้ารักกันแบบนี้
เพราะว่าลูกก็อยู่แบบมัธยมปลายแล้ว
ใช่คือคุณแม่บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คุณแม่เนี่ยทำงานต่างจังหวัดแม่น้องผู้หญิงนะคะ
กลับมาบ้านปรากฏไม่เจอลูกอยู่บ้าน
ก็ไปตามหารู้ว่าลูกไปอยู่กับน้องผู้ชาย

สุดท้ายก็เลยมาเจรจากันแล้วได้ข้อตกลงแบบนี้ว่า

พอถึงวัยถึงอายุแล้วค่อยมาตบแต่งกัน
มปลายเรียนจบไปเรียนต่อหรือยังไงก็มาว่ากันต่อ
ตอนนี้มัดไว้ก่อนไม่งั้นถ้าห้ามเด็กแล้วไปกันใหญ่

จัดพิธีมั่นเมื่อสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
คุยกันว่าเรียนจบเมื่อไหร่เดี๋ยวมาจัดงานแต่งให้เรียบร้อย

แต่ทีนี้ภาพมันหลุดออกไปเพราะว่ามีคนมาร่วมงานไง

หลุดออกไปแล้วผอของโรงเรียน
ทราบข่าวเมื่อห้าพฤศจิกายน

ก็เลยเรียกผู้ปกครองมาพูดคุยบอกว่าแบบนี้ทำตัวไม่เหมาะสม

เขาบอกว่าเด็กทำตัวไม่เหมาะสม
แล้วถ้าเด็กรักกันแบบนี้แล้วบอกว่าจะต้องแบบนี้
ตามที่ทางผู้ปกครองให้เหตุผล
แต่ปัญหาแบบนี้ทางโรงเรียนบอกว่า
ทางโรงเรียนมองว่าไม่เหมาะสมขอให้ออกไปเรียนที่อื่น

นี่เด็กเขาไม่ได้กอดจูบกันไม่ได้ทำอะไรที่ไม่เหมาะสมนะ
ทำไมจะต้องไปเรียนที่อื่นด้วย
แต่ทางโรงเรียนยืนยันว่าไม่ได้ต้องไปเรียนที่อื่นนะครับ

ก็เซ็นใบลาออกไปเมื่อแปดพฤศจิกายนนะ

คนที่เรียกมาเนี่ยคือครูผู้ปกครองครูฝ่ายผู้ฝ่ายปกครอง
ก็กะจะไปร้องเรียนผอเรื่องการที่ลูกเนี่ยถูกบีบบังคับให้ลาออก

ก็กะว่าเดี๋ยวจะให้ลูกไปหาที่เรียนใหม่
ไม่ใช่โรงเรียนดังก็ไม่เป็นไรอดทนให้เรียนจบแล้วค่อยว่ากันนะครับ
แต่มีผอที่ก็เรียกเข้าไปคุยอีก

ก็มีรองพอคนหนึ่งเอาภาพถ่ายมาโยนใส่

แล้วพูดว่าเด็กสองคนนี้ทำอนาจารย์ทำสีหน้ารังเกียจ

กระทรวงศึกษาเขาออกกฎใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
ขนาดเด็กที่ท้องยังสามารถเรียนต่อให้จบได้
แล้วภาพแบบนี้เขามั่นกันมันจะไม่เหมาะสมยังไง
เด็กไม่ได้ตั้งท้องไม่ได้ทำอะไรเสื่อมเสีย
แล้วมันอนาจารย์ตรงไหนภาพภาพนี้
แต่ว่าเอาเป็นว่าทางโรงเรียนเขาบอกว่าต้องออก
แล้วเพจต่างเขาก็นำเสนอข่าวสารอะไรกันไปนะครับ
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผู้อำนวยการโรงเรียนธัญรัฐ
นายนรุนาศผ่องศรีนวลนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมด
แล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีด้วยนะครับ
โดยยืนยันว่าทางโรงเรียนไม่ได้ไล่เด็กออกนะฮะ
แจ้งความดำเนินคดีกับเพจดังเพจหนึ่ง
ไปเผยแพร่แล้วก็บิดเบือนข้อมูล
ทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
โดยพอนรุนาศบอกว่าที่มีการกล่าวหากันว่า
พอแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยไล่นักเรียนออก
เพราะว่ามั่นกันนั้นยืนยันว่าไม่เป็นความจริง

ทางโรงเรียนไม่เคยมีนโยบายจะไล่เด็กนักเรียนออก
มีแต่ทำอย่างไรจะช่วยให้เด็กนักเรียนสามารถเรียนจบ
เป็นคนดีคนเก่งอยู่ในสังคมได้
และตัวพอเองก็ยืนยันว่า
ยังไม่ได้พบผู้ปกครองของนักเรียนแต่อย่างใด
ทุกวันนี้เด็กที่อยู่ในภาพการมั่น

ดังนั้นใครที่โพสต์เรื่องแบบนี้
เผยแพร่ภาพแบบนี้แล้วกล่าวหาโรงเรียน
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
เรื่องไล่เด็กออกครับทางโรงเรียนไม่มีไม่ไม่ไม่ไม่มีนโยบายอยู่แล้วครับในการที่ว่าจะไล่เด็กออกมีแต่จะทำอย่างไร จะช่วยให้เขาให้จบให้เป็นคนดีคนเก่งอยู่ในสังคมได้นะครับ เราไม่มีนโยบายไล่เด็กออกนะครับ ก็แล้วผมก็ยังไม่เคยเจอกับผู้ปกครองผู้ปกครองอะไรเลยนะครับ ผมไม่เคยเจอเลย วันนี้ผมเลยมาแจ้งความว่าว่าที่มาโพสต์อย่างนั้นผมเสียหาย
ดังนั้นใครที่ดำเนินการโพสต์

แล้วก็ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม

นะทางครูผู้ปกครองนะฮะ
ครูฝ่ายปกครองก็คือครูชนลทานรวมธรรม

โรงเรียนไม่มีนโยบายไล่เด็กนักเรียนออก
หากไม่มีพฤติกรรมถึงขั้นเสพยา

แต่ว่าครูฝ่ายปกครองเนี่ย

ก็คือไปจับมือกันเดินในโรงเรียน

รูปงานมั่นของเด็กทั้งสองคนที่หลุดออกมา

หลุดไปในสังคมออนไลน์จำนวนมาก
จึงเรียกผู้ปกครองของเด็กมาพบเพื่อปรึกษา
และอธิบายให้ผู้ปกครองของเด็กผู้ชายฟัง

เมื่ออยู่ในโรงเรียนว่ามีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง
อยากจะให้เด็กเปลี่ยนบรรยากาศในการเรียนไหม

หรือไปหาโรงเรียนที่จะสามารถอยู่ร่วมกันได้จะดีกว่าไหม
ผู้ปกครองก็เข้าใจดีนะตอนที่อธิบาย
อันนี้ครูฝ่ายปกครองเขาอ้างนะ
บอกว่าผู้ปกครองของเด็กก็เข้าใจดี
แล้วก็บอกว่าให้รอพอมาชี้ขาดแล้วกันว่าจะเอายังไงต่อ
แต่ฝ่ายผู้ปกครองเด็กนั่นแหละที่บอกกับตนว่าไม่รอแล้ว
แล้วก็ขอเขียนใบคำร้องขอลาออกในวันนั้น
คือผู้ปกครองบอกว่าถ้าไม่เขียนใบละออกเนี่ยมันเหมือนออกไม่ดี
มันเหมือนเรียนไม่จบแล้วลูกเขาก็จะไปเรียนต่อที่อื่นไม่ได้เลย

แต่ครูฝ่ายปกครองเขาบอกเขาไม่ได้บังคับให้ลาออก
เขายังบอกเลยว่าเดี๋ยวรอพอมาชี้ขาดอะไรอีกทีก็แล้วกัน
เขาแค่แนะนำว่าควรจะให้เด็กเนี่ยไปเรียนในเส้นทางที่เหมาะสมไหม

แต่ล่าสุดนี่ทางเด็กผู้หญิงเขาออกมาชี้แจงใช่ไหม
น้องผู้หญิงออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
คือต้องบอกว่าเรื่องราวตรงกันข้ามเลยเนี่ยค่ะ

คุณรู้ไหมสิ่งที่คุณพูดออกมามันคือเรื่องโกหกทั้งหมด

คุณรู้ว่าคุณพูดอะไรกับพ่อแม่ของเราในวันนั้น

แม้คุณไม่เห็นเราแต่คุณสามารถพูดได้ยังไง
เราเดินจับมือกันอยู่ด้วยกันสองต่อสองในโรงเรียน
ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยสักนิด
ผิดหวังมากกับอาจารย์
เนี่ยเด็กเป็นคนโพสต์เองเด็กผู้หญิงนะคะ
แต่ว่าทางฝั่งโรงเรียนเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการไล่ออก

แค่เรียกมาพูดคุยทำความเข้าใจเรื่องการดูแลเด็กเท่านั้นเอง
คือทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับ

ว่าได้กำหนดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของ
ประเภทของสถานศึกษาและการดำเนินการของสถานศึกษาในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น
พศสองห้าหกหนึ่ง โดย มีการระบุเอาไว้ว่าเด็กสามารถเรียนต่อได้ถ้ามีกรณีปัญหาแบบนี้
แต่กรณีนี้มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของการไปมั่นกัน
ซึ่งโรงเรียนเขายืนยันว่าเขาไม่ได้บังคับให้ลาออกแค่แนะนำทางเลือก
แต่ทางฝั่งของผู้ปกครองของเด็กเขายืนยันว่าไม่ใช่เลย
บังคับเขาบีบบังคับเขากดดันเขา มาอ้างพฤติกรรมว่าเขาไปทำตัวไม่เหมาะสมในโรงเรียน
เดินจับมือกันอยู่ด้วยกันเหมือนกับคู่หนุ่มสาวเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่เคยทำ

ว่ากันต่อถ้ามีความคืบหน้านะครับท่านผู้ชมครับ